เนื่องจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณผู้ชม
ด้านของศูนย์วิจัยอุบัติเหตุแห่งประเทศไทยคาดว่า
ใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์ในการวิเคราะห์สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้
ที่รถตู้ไปชนกับรถกระบะที่ชนบุรีเนี่ยนะครับ
ทางด้านของเจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยอุบัติเหตุแห่งประเทศไทยครับลงพื้นที่ไปสำรวจร่องรอยของ
ทางกายภาพของถนน๓๔๔และรถที่ประสบเหตุ
ว่ามีความเกี่ยวข้องกันกับการเสียชีวิตของผู้โดยสารอย่างไร
ซึ่งจะมีการนำข้อมูลทั้งหมดนั้นไปเป็นองค์ประกอบนะครับในการวิเคราะห์ข้อมูล
เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นนำไปแก้ปัญหาต่อไปครับ
ถ้าดูจากร่องรอยหลักฐานนะครับซึ่งเราก็พบว่า
ในส่วนของฝั่งฝั่งที่เกิดเหตุเนี่ยที่เป็นรถตู้วิ่งเข้ากรุงเทพนะครับ
ก็จะเจอร่องรอยของรถเนี่ยที่มีการเสียหลักตกตกลงไปยังเกาะกลางเนี่ย

แล้วก็กว่าจะวิ่งขึ้นมาชนกับรถกระบะในอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
ส่วนการวิเคราะห์สาเหตุของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
จะต้องนำข้อมูลที่ได้มานะครับพิจารณาร่วมกันกับการชนสูตรศพของผู้เสียชีวิต
แล้วก็สอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด
เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ชัดเจนที่สุดนะครับ
โดยคาดว่าใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์จึงจะทราบว่า
เกิดจากสภาพถนนสภาพของรถอย่างไร
หรือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ครับ